ส่วนข่าวนี้เหมือนจะเป็นพลเมืองดีเหมือนจะเป็นมิตรสุดท้ายมิจฉาชีพค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เธอเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็ทะเลาะกับสามีก็กระเตงลูกขวบกว่านะนะ
เดินไปกลางดึกก็คือตั้งใจว่าจะไปนอนบ้านแม่ทีนี้ระหว่างทางเจอผู้ชายคนนึงเหมือนกับจะทำทีไปส่งอะ
เธอก็หวังเชื่อใจคุณผู้ชมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วยท้ายที่สุด
เอ้าไม่ได้พาจะไปส่งบ้านแม่แต่นี่พามาตรงนี้จะข่มขืนเธอ เท่านั้นไม่พอนะ เฮ้ย
ยังมีการโทรตามเพื่อนมาให้มาร่วมด้วยอีก
เนี่ยค่ะ นักข่าวของเราได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ
ที่กบินบุรีที่ปราจีนบุรีแล้วเราก็ไปคุยกับผู้เสียหายด้วย
ขอเรียกว่าคุณเอละกันอายุยี่สิบค่ะเธอก็มีลูกน้อยขวบกว่า
เธอเล่าให้ฟัง ยี่สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมาเธอทะเลาะกับสามี
แล้วก็โอ๊ยไม่เอาอะไม่อยู่ด้วยละจะไปหาแม่เธอดีกว่าก็เอาลูกไปด้วย
ทีนี้คือระหว่างทางมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
บอกนี่นี่เดี๋ยวจะไปส่งเธอก็เชื่อสิแล้วก็จะซ้อนท้ายรถไปด้วยค่ะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะเขาไม่ได้พาไปส่งเขาพาไปที่กระท่อมเอามีดจี้คอ
ห้ามให้เสียงดังนะแล้วก็ข่มขืนแล้วพอข่มขืนเธอเสร็จแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้โทรตามเพื่อนมามาข่มขืนซ้ำอีกขังเธอไว้ในกระท่อม
แล้วตอนเช้าค่อยมารับเธอไปส่งบ้านแม่แล้วมีการขู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเดี๋ยวจะโดนฆ่า
โอ้โหเธอแบบทนไม่ไหวอะแต่เธอก็ต้องเล่าเรื่องให้ครอบครัวฟังค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพกบินบุรีทีนี้คดีมันไม่คืบอะ
วันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะยี่สิบเจ็ดแล้ว
ผ่านมาจะอาทิตย์นึงแล้วแล้วคิดดูนะคะดอม
หลังจากกลับมาบ้านนะมอเตอร์ไซคันเดิมวนมาหน้าบ้านอีก
แล้วก็กลัวเรื่องความปลอดภัยสิเดี๋ยวลองฟังฝั่งแม่ของสามีหน่อยค่ะ
เขาไปตามหาเขาอยู่ค่ะที่ว่าเขาไปน่ะ
คือว่าเขางอนให้แฟนเขาเขาก็เลยจะไปหาแม่
ทีนี้ก็ไปเจอเหตุที่ว่าเขาข่มขู่จี้ขึ้นรถไป
เห็นหน้าเห็นตาเขาก่อนไหม ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่ไม่รู้จักเข้าไปกักขังหน่วงเหนียว
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มทำไมเขาไปส่งให้
ไปหาแม่เขาเที่ยงคืนหรือว่าถึงตีหนึ่ง

พอไปตรวจสอบดูครับชายที่ก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณ
อีกคนอายุหกสิบปรากฏว่าทั้งคู่ครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีมาอยู่ในหมู่บ้านนะ

ทั้งสองคนนั้นเนี่ยอาศัยอยู่แถวฝ่ายน้ำล้นในหมู่บ้าน
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวกันอยากให้ตำรวจรีบมา

หรือไม่ก็ให้ออกไปจากพื้นที่เพื่อความสบายใจครับ
คุณผู้ชมแล้วกระท่อมตรงนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะ
คือมันอยู่ห่างจากถนนใหญ่แบบสักประมาณสามร้อยเมตร
ทีนี้ข้างในมันก็มีแคร่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
มีเศษมะพร้าวอยู่ในถุงมีเทียนสำหรับจุดแสงสว่าง
มีพวกมีดปอกผลไม้มีผ้าขนหนูอยู่
แล้วมันมีร่องรอยรอยเป็นรอยต่อกลองปืนอยู่ในกระต๊อบ
ยังไม่รู้นะว่ากระท่อมหรือกระต๊อบตรงนี้เป็นของใคร
เพราะว่าคือคนที่ประสบเหตุฝั่งผู้เสียหายบอกว่า
เนี่ยคนร้ายพาเธอมาที่นี่แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยนะผู้ก่อเหตุเขาโดนจำคุกไป

มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดนิสัยอันตภัณฑ์อีก
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจค่ะ
จะให้ฝั่งผู้เสียหายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวต้องตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะคะ